ผมขอถามสาเหตุของการเลิกกันหน่อยได้ไหม

ใจเลย

ถ้าคุณฆ่าตัวตายจะบาปมากกว่าผู้หญิงแย่งสามีของโซเฟีย
วันนี้คุณมีความสุขกับชีวิตดีไหม
คนไทยผู้กำกับคนแรกที่เขาชวนคุณเข้าวงการบันเทิงคุณจำได้ไหมเป็นใคร

ใช่ อะไรเขาถึงโซเชิญโซเฟียไปเล่นหนังเล่นไปเล่นมาก็รู้จักโซเฟีย โอเค
ประชาชนก็เริ่มรู้จักโซเฟียอย่างนี้แหละ
ปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นคุณโซเฟียนตามรายการต่างๆ
ตามหนังตามละครบ้างประปราย
ทุกวันนี้คุณมีความสุขกับชีวิตดีไหม
มีก็บางทีบางทีนักข่าวก็จะสัมภาษณ์โซเฟียโซเฟียชีวิตจะอยู่ตรงไหน
พี่คงอาจจะอยู่ที่เมืองไทยเด็กเพราะว่าตอนนี้เมืองไทยเราตรงนี้คนไทยไปไหนก็มีแต่รู้จักโซเฟีย
ใช่ไหมอันนี้คือความสุขของโซเฟีย เราถึงบอกประชาชนบอกบอกเวลาไปถ่ายหนังถ่ายอืม
เราก็บอกว่าพี่ไม่ใช่อย่าดังนะดังไปเราได้อะไร อืม
ก็ไม่ใช่คนไทยนะ พี่ แสดง ว่าแสดงว่าการมา Next and the City วันนี้
ของคุณโซเฟียนี่คือมาแก้เหงาว่าอย่างนั้น โอเคผมดีใจที่รายการผมแก้เหงาให้ใครบางคนได้ ใช่ใช่ใช่อันนี้บอกไล่เลย
ไหมอันนี้ ก็ทำบุญนะ ทำบุญนะช่วยโซเฟียเก้เหงาก็ทำบุญเหมือนกันนะ อ่า อ่า อ่า
เราเชิญคนที่เราชอบเท่านั้น ผมชอบคุณนะ
ผมก็เลยชวนคุณมาคุย ใช่รายการนี้รายการนี้เราก็เหมือนทำบุญนะ
ใช่ไหมเพราะว่าโซเฟียเป็นคนน่าสงสารน่ะอยู่ต่างประเทศไม่มีใคร
คุณเซนโซเฟียมามาสัมภาษณ์ก็ไล่บุญเหมือนกัน
ถามนิดนึงหลังจากที่คุณมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนไทยเยอะแยะมากมายเนี่ย
สามีเก่าคุณเขาเขาเหลียวแลคุณเขาสนใจคุณมากขึ้นไหมหรือเหมือนเดิม
เขาคงไม่สนใจหรอกผู้ชายถ้าเขาไม่รักเราหรอก
เราก็ไม่สนใจเขาไม่เขาก็ไม่สนใจเรา
ว่า สิบหก ปีมานี้เนี่ยเลิกแล้วก็เลิกขาดเลยเหรอไม่คุยไม่อะไรกันเลย

แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาเป็นตายร้ายดียังไง
คงไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรช่างเขาเถอะเขาก็ไม่สนใจเราตายหรืออยู่นะ

ฉันบอกว่าคุณไม่กลัวฉันอยู่เป็นคนต่างชาติอยู่เมืองไทย
ไม่กลัวฉันฆ่าตัวตายฉันไม่มีใครนะฮะ
ฆ่าตัวตายหรือหรือหรือเป็นบ้า
เขาบอกไม่เป็นไรถ้าเป็นมากผมยิ่งชอบ

เพราะฉะนั้นคำนี้เนี่ยทำให้พี่โซเฟียถึงเข้มแข็งขึ้นมาถึงวันนี้
แต่เขาก็ช่างสรรหาคำพูดแรงๆมาพูดกับคุณตลอดเวลานะ
ไม่ กล่องนั้นกล่องนั้นยิ่งยิ่งเด่นอะพี่ไปถามเขาทำไมเธอทิ้งโซเฟียแล้ว

สมัยก่อนฉันบอกทำไมไม่ทิ้งฉันตรงสาวสาว

ฉันเสียใจมากฉันก็กลับบ้านสองกระจกนะ

กงนั้นพี่ชายสี่สิบกว่านี่พี่ก็ไปส่งกระจกพี่ก็รู้ว่าเออฉันก็แก่แล้ว
พี่ก็ร้องไห้ ร้องไห้พี่ก็เลยก็ถึงที่บ้านก็ไม่มีใครอยู่เลย ก็สาบานกับเจ้าแม่กวนอิมโอเคตั้งแต่วันนี้พี่จะไม่รักใครเพราะว่าผู้ชายคนนี้อ๋อโอ้โหสมัยก่อนรักพี่รักมากเขายังเปลี่ยนใจได้เลยคิดดูสิ อ๋อ อืมคือ ผู้ชายที่รักคุณมากที่สุดเลยวันหนึ่งก็ทำให้คุณเสีย
ที่สุดทำให้คุณสิ้นหวังกับความรักแล้วก็สาบานกับเจ้าแม่กวนอิมว่าคุณจะไม่

คุณก็อยู่ในวงสังคมคุณก็อยู่ในวงการบันเทิง

คุณไม่รู้สึกรักหรือชอบใครบ้างเลยเหรอ

ก็มีคนมีคนแย่ๆหรอ
ก็มามารักโซเฟียชอบโซเฟีย

อ่า เวลาเวลาถ่ายหลังไปไปเข้าไปอะไ
พี่ก็ชอบขี้เล่นกับที่พระเอก
บอกว่าคอยสามีตาย อ๋อรอให้สามีคุณตายก่อนทำไมต้องคอยสามีตายอะ เพราะว่าพี่พี่เค้นสามีคนนี้เค้นมากเลยใจดำมาก
จริงๆ เราเป็นคนต่างชาติสมัยก่อนรักพี่รักถึงขนาดไหนวันนี้ทิ้งฉันเป็นขนาดไหนอืม
พี่คิดว่าความรักอ๋อความรักของโซเฟียตายไปแล้วถ้าบางทีเข้ากันมีผู้ชายจีบพี่ก็บอกความรักตายไปแล้ว เราคอยชาติหน้าก็แล้วกันนะ อ่า
ชานี้โซเฟียความรักตายไปเดียวคอยชาหน้า
แล้วทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตยังไงนอกจากทำงาน

ถ้าไม่มีเล่นหนังสัมภาษณ์นะ พี่ก็ไปไหว้เจ้าชอบไปไหว้เจ้า ไปไหว้เจ้าที่ชอบชัยศรีนะฮะ ไปไหว้เจ้าที่ที่เยาวราชตรงไหนไหว้เจ้าอย่างเดียว อะบางทีก็บางทีก็ไปห้างห้างหนึ่งหนึ่งหน่อยช่วงนี้มาจะมาจะเสียใจหน่อยเพราะว่าจะไม่ค่อยมีงานเข้ามา อ่า ฮะ อืม ฮะ อ่า
ตรงๆจะมีพ่อไฮโซรุ่นเก่าเขาจะเมาโซเฟียบอกว่าโซเฟียพูดไม่ชัดนะอะบางที
เวลาพูดตรงๆเวลาเข้าเข้าไปเล่นหนังเล่นละครอะ โซเฟียจะอ่านภาษาไทยไม่เป็นอะอาจจะไม่มีหมดใช่ไหมอะ เวลาผู้กำกับก็เข้าไปเขาจะให้โซเฟียพูดเองอะอะคนที่ดารารุ่นเก่าเขาจะมีหมดเขาก็จะโมโหโซเฟียเพราะว่าโซเฟียเวลาเข้าไปพูด จะไม่ตามหมดเลยอะ อ่าอ่า อ๋อ เขาให้เหตุผลว่าคุณนะทำงานด้วยยากเพราะคุณอ่านภาษาไทยไม่ได้ ทุก คนเขามีบทหมดใช่อะอะเวลาพี่เข้าไป เล่นอะ
คนเดียว อะเข้าไปเข้าไปเล่นมันจะไม่เข้ากับหมวกเขา อะไรเขาก็หมั่นไส้โซเฟียแต่ผู้กำกับเขาจะชอบ เขาบอกโซเฟียเขาจะเอาโซเฟียเขาจะไม่เอาตามตามที่หมดเขาบอกตามบทจะไม่ธรรมชาติ เขา อ่าเขาบอกว่าโซเฟียอย่าบังคับเขาพูดนะต้องให้เขาธรรมชาติอะเวลาเข้าฉากเราก็บอกเขาจะเล่นยังไงเดี๋ยอ่า อ่า อ่าคือเขา ก็อยากได้ character ของคุณ วเขาจะปล่อยให้เขาเล่นเอง

เวลามีงานเข้ามาหาคุณเนี่ย
มันคงจะต้องเป็นงานที่ต้องการคุณจริง

ตอนคุณอยู่วงการไฮโซเนี่ยยังไม่ได้เข้าวงการบันเทิงเนี่ยเขาเมาส์คุณว่ายังไง
อะไรไฮโซปองใส่เพชรของปอง เมา ตั้งหลายอย่าง อ่า
พี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกมีวันนึงพี่จำได้นะ
พี่เสียใจเพราะว่าปกติซื้อเพชรที่พารากอนใช่ไหม ไปถามที่พารากอนเจ้าของ อ่า
ทำไมคุณเมาโซเฟียใส่พริกของป่องเจ้าของพารากอนเขาว่าอะไร
ทำไมคุณต้องเสียใจรู้หรือเปล่าผมเป็นเจ้าของ ขายเพชรน่ะผมยังใส่ของปลอมไปฮ่องกงเลย
ไม่เห็น ผิดกฎหมายเลย ทำไม ใส่พวกนี้ทำไมต้องใส่ของจริง ใช่ไหม เขา อ่าเขาบอกพ่อท่านโซเฟียไม่ต้องเสียใจ อาก็ พี่มัง อ๋อ อ๋ อ อ่า ใส่ของ จริงบางทีมันก็ไม่ปลอดภัย อืม
ทีเสียใจก็ปรึกษากับหลวงพ่อใช่ไหมหลวงพ่อก็บอก
เฟีย คนที่เมาโซเฟียอิจฉาโซเฟียเขา

มีหรือเปล่าเนี่ยเอะอะนี่เราคุยกับหลวงพ่อตลอดเลย เลิกกับผัวก็คุยกับหลวงพ่อ โดนเพื่อนไฮโซเมาส์เรื่องใส่เพชรปลอมก็ปรึกษาหลวงพ่ออีก นี่ หลวงพ่อคนเดิมเปล่า ใช่ ใช่ใช่ เพราะว่าไม่เพราะว่า
อะทีนี้ตันตั้งแต่สามีทิ้งโซเฟียนะ อ่าอ่า

โซเฟียไปหลังจากนั้นลุกขึ้นมาไปสอนภาษาจีนด้วย
สอนที่ มหาวิทยาลัยวัดมหาธาตุสอนตั้งเจ็ดปีสอนฟรี

ใช่เพราะฉะนั้น ที่มหาวิทยาลัยจุฬา ที่วัดมหาธาตุทั้งหมดเป็นอาจารย์ด็อกเตอร์หลายองค์ อ๋อ
โซเฟียกงนั่นก็ออกไฮโซด้วย อะไปไปสอนภาษาจีนด้วยสอน ฮะ
สอนทุกวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นมีอะไรปัญหา

คำถามคือทำไมคุณถึงออกจากวงการไฮโซอะ

หลวงพ่อก็บอกว่าที่ หลวงพ่อก็บอกว่าถ้าคุณอยากจะออกงานนะฮะ
หน้าตาอย่างโซเฟียอย่างนี้สักวันหนึ่งต้องดังขึ้นมา
เราต้องทำใจได้ หลวงพ่อก็บอกโซเฟียอย่างนี้นะ อืม อ่า
เขาบอกว่าหน้าตาอย่างโซเฟียสักวันหนึ่งต้องดังขึ้นมา

ต้องอดทน คือสรุปก็คือเหตุผลที่คุณออกจากวงการไฮโซ
ราะว่าคุณเบื่อคนมาเมาส์คนมานินทา อ่า อืม

สวย 啊，有的人电单思维，若口。

เรา

อะไร
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้